ได้ข้อสรุปแล้วค่ะสำหรับข้อพิพาทระหว่างแม่ค้าขายเสื้อผ้ากับพ่อค้าขายส้มโอ ที่ขอนแก่น อ๋อ

ริมถนนจำได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ที่แหม่ทะเลาะกันแล้วก็หาข้อยุติไม่ได้
ร้านขายเสื้อผ้าเขาจะขยายขยายร้านไปปรากฏว่าก็ไปติดพ่อค้าขายส้มโอที่เขาจอดรถอยู่ตรงนั้น
บอกว่าเนี่ยจอดตรงนี้บังหน้าร้านเขาถ้าจะขายต้องจ่ายค่าเช่าที่ กลายเป็นเรื่องที่จบไม่ลงค่ะ
ปรากฏวันนี้ได้ข้อยุติแล้วนะคะเพราะว่าทางเทศบาลเมืองพล ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ลงไปคราวนี้ก็เลยได้จัดระเบียบการค้าขายแถวนี้ทั้งหมดเลย
ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการออกหนังสือเตือนคู่กรณีทั้งสองคนแล้วนะคะ
รองปลัดเทศบาลเมืองเมืองพล คุณวสันต์บุญล่าบอกว่าจุดที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ย
เป็นผิวการจราจรและทางเดินเท้าค่ะอ่าตามระเบียบแล้วไม่สามารถขายได้ทั้งคู่นะคะ
ไม่ใช่ของใครเลยเป็นของหลวงนะคะแล้วที่ผ่านมาทำไมขายได้
ท่านบอกว่ามีการอนุโลมให้เพราะว่าทราบว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ค้าขายลำบากในช่วงโควิด สิบเก้า แต่ว่าไม่ได้อนุญาตให้วางตั้งได้อย่างอิสระนะ
พอมีปัญหาแบบนี้เนี่ยก็เลยต้องจัดระเบียบแก้ไข
เพื่อให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้ นะวันนี้ก็เลยทำหนังสือเตือน
แต่ถ้าว่ายังมีปัญหาเกิดขึ้นอีกก็คงจะต้องทำตามขั้นตอน
กฎระเบียบและกฎหมายต่อไปนะคะท่านก็ยืนยันบอกว่าเทศบาลเมือง
เมืองพลไม่มีการเรียกเก็บเงินพ่อค้าแม่ค้าอย่างในคลิปพูดนะคะ
พอมีคนกลางมาไกล่เกลี่ยแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงแบบนี้นะคะ
ท่าทีก็เปลี่ยนไปนะคะทั้งแม่ค้าขายเสื้อผ้า
พ่อค้าส้มโอก็อ่อนโยนลงมาหน่อยค่ะแล้วก็รับปากว่าจะปฏิบัติตามกฎระเบียบ
เพราะว่าอยากค้าขายต่อนี่ถ้าตกลงกันไม่ได้มีปัญหาอีก
เดี๋ยวไม่ได้ขายหมดเลยนะคะ ได้ข้อสรุปแล้วค่ะ ครับ